คุณผู้ชมคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ทางครอบครัวของแชมป์สุภวัฒน์นักร้องและดีเจชื่อดัง
ได้มีการจัดพิธีสวดภาวนาแด่ดวงวิญญาณของแชมป์สุภวัฒน์เป็นค่ำคืนแรก
ตามหลักพิธีทางศาสนาคริสต์ที่โบสถ์พระมหาทัยซอยร่วมฤดี
หลังเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย
โดยนอกจากครอบครัวญาติสนิทแล้วเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการ
ต่างก็เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งทางคุณพ่อวิศนุพีรานนท์และอาร์ตพีรพลพี่ชาย
ได้เป็นตัวแทนครอบครัวเปิดใจกับสื่อมวลชน
เล่าถึงบรรยากาศบนโต๊ะอาหารก่อนที่แชมป์พีรวัตรจะเกิดอาการหัวใจวาย
ว่าตอนนั้นกำลังพูดคุยและเล่าเรื่องสนุกสนานกันอยู่
ไปสักพักรู้สึกว่าลูกชายเริ่มมีอาการตัวเอียงมาทางตัวเอง
ซึ่งตอนนั้นทางคุณพ่อก็รีบพยุงตัวพร้อมกับปั๊มหัวใจทันที
เพราะตัวคุณพ่อเองก็เคยป่วยเป็นโรคหัวใจเช่นกัน

โดยในพิธีนะคะทางครอบครัวได้ทำตามความตั้งใจของแชมป์สุภวัฒน์
โดยการหลีกเลี่ยงสวมเสื้อผ้าสีดำ
เพื่อไม่ให้บรรยากาศโศกเศร้าจนเกินไป
ทางด้านเพื่อนสนิทพีเคปียวัตรได้ขอทำหน้าที่พิธีกร

หลังจากที่เคยสัญญาว่าจะเป็นพิธีกรในงานแต่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ขณะที่ว่าที่เจ้าสาวหรือคนรักของแชมป์สุภวัฒน์
อย่างลูกหมีสิริพรก็ได้ขึ้นกล่าวความรู้สึก
โดยบอกขอบคุณพี่แชมป์ที่เป็นทุกอย่างให้กับเธอ

ก่อนที่ลูกหมีจะขับร้องเพลงรัก
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับแฟนนุ่มค่ะ
ฝากเพื่อนศิลปินคาโตะลิปตา
ก็ได้ร่วมร้องบทเพลงฉันดีใจที่มีเธอ

นับเป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าและทราบซึ้งในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ
เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอแม้เธอต้องพบอะไร
ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
ก็ถือว่าเป็นการจากไปอย่างกระทันหันนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแชมป์สุภวัฒน์ด้วยค่ะ
พี่แชมป์ก็เป็นพี่ชายที่เชอรี่รักมากคนหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้จะไปหาพี่แชมป์ที่วัดมหาไทยนะคะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ